ตุการณ์ที่สุดสะพรึงกันก่อนตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งล่าตัว
คนร้ายที่ก่อเหตุเอามีดรัวแทงคุณลุงแทงพลุนขนาดไหนสิบเก้าแผล
เลือดสาดเต็มบ้านและกระเสือกกระสนออกมาขอความช่วยเหลือแต่สุดท้ายขาดใจตายหน้าบ้าน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองศูนย์หนึ่ง หมู่บ้านคลองจันทร์วิลล่าสี่ย่านรามคำแหงนี่เองฮะ
นายสมบูรณ์อายุหกสิบหกปีเสียชีวิตอยู่สภาพเนี่ยโดนแทงพรุนแทงพรุนสิบเก้าแผล
โดยเฉพาะแผลที่บริเวณหน้าอกแขนซ้ายแขนขวาหายปลาร้าต้นคอใต้รักแร้
ครึ่งบนครึ่งร่างบนโดนจ้วงจ้วงแทงเดือดเหลือเกิน
เพื่อนบ้านสองคนผู้หญิงคนผู้ชายคนบอกว่าเหตุการณ์นี้สะพรึงมาก
ได้ยินเสียงร้องของลุงสมบูรณ์ขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วย
รีบเดินออกมาเห็นลุงหมดสภาพฟุบลงไปแล้ว
คือผู้เสียชีวิตเขาพยายามกระเสือกกระสนออกมาข้างนอก

ตามรายงานของทางภูมิกับสนบางชันบอกคนร้ายเนี่ยก่อเหตุ
เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที
ใช้เวลาก่อเหตุอยู่เกือบยี่สิบนาที

ประมาณสักเกือบสิบเก้า ยี่สิบนาทีฮะแล้วก็รีบหนีออกไป
รองทรงลักษณะผิวค่อนข้างขาว
ตอนเข้าบ้านใส่อีแตะใส่รองเท้าแตะ
แต่ตอนออกมาใส่รองเท้าคัชชู
เหมือนประหนึ่งว่าบ้านหลังนี้
มีรองเท้าพอดีกับเท้าเขาประหนึ่งแบบนั้นนะฮะ
ตามรายงานบอกคนใกล้ชิด
กำลังจะถูกตำรวจตรวจสอบอยู่
ลุงสมบูรณ์แกมีลูกอยู่สองคน
ดังนั้นเดี๋ยวจะมีการประสานลูกชายมาสอบปากคำ
และขอข้อมูลเพิ่มเติมต่อไปในคดีดังกล่าวนี้ครับ